เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีคุณผู้ชมติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะครับ
ติดตามกันมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศงานศพของจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
คืนที่สี่เมื่อคืนนี้นะครับก็มีผู้คนไปร่วมงานนับพันนะครับ
ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับ
ที่วัดบ้านหนองคูตำบลเมืองหงษ์อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมนั้น
ก็เป็นสถานที่ในการตั้งศพเพื่อบำเพ็ญกุศลนะครับ
โดยจ่าเอกสมานกุนันถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษแห่งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ
เมื่อวานนี้นะครับนายวัญชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นประธานในงานสวดพระอภิษฐรรมโดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ
เจ้าหน้าที่จากการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อนร่วมรุ่น
พร้อมด้วยข้าราชการชาวบ้านครอบครัวและญาติร่วมงานนับพันคนนะครับ
โดยมีผู้แทนจากสำนักพระราชวัง พันเอกกฤติกร คงอุทัยกุล และคณะ พระธรรมธิติยาน
เจ้าคณะภาคสิบและพระราชพรมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ
หลังจากพิธีสวดพระอภิษฐรรมเสร็จแล้วนายวัญชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ได้เป็นตัวแทนของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในการมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวและก็ร่วมทำบุญอีกจำนวนหนึ่งครับ
ศพของจ่าเอกสมานจะตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ้านหนองคูแห่งนี้
ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระราชทานพระราชานุเคราะห์
ในการศพโดยตลอดโดยจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ
อกจากมีผู้เข้าร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมแล้วนะครับ
ก็มีคณะบุคคลและก็หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยและก็ร่วมทำบุญตลอดทั้งวัน
โดยเฉพาะกลุ่มบุคคลจากที่ต่างนะครับที่ได้ร่วมกันด้วยจิตอาสา
นำอาหารน้ำดื่มมาบริการแก่ผู้ที่มาร่วมงาน
อาทิบริษัทชายสี่บะหมี่เกี้ยว
กลุ่มชาวบ้านตำบลเมืองหงษ์ตำบลหนองผือ

ก็ได้มาประกอบอาหารเลี้ยงผู้ร่วมงาน
มาแล้วสามวันนะครับแล้วก็จะให้บริการจนเสร็จงาน
โดยบอกว่าเป็นการตอบแทนคุณงามความดีของจ่าแซม
ทุกคนที่มาก็ไม่ได้รู้จักกันนะ
พอทราบข่าวก็ชวนกันมาเพื่อตั้งโรงทาน

เพื่อส่งเป็นบุญเป็นกุศลให้จ่าแซมในครั้งนี้ครับ